ล่าสุดไปเจอแกแกบอกว่าพี่กลับมาแล้ว
กลับมาทำเพลงอีกครั้งนะคะในรอบสามปี
โควิดทั้งห่างหายกันไปนะคะ
แต่กลับมาคราวนี้พี่เอ็มบอกเลยพี่ไม่รับการแสดงแล้ว
หลายคนสงสัยพี่จะไปทำอะไรพี่จะไปแข่งรถ
คือไปซิ่งรถคุณผู้ชมมีคิวไปแข่งรถที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แต่ว่าก็ต้องบอกนะคะเหมือนสถานการณ์โควิดที่นู่นจะกลับมารุนแรงอีกครั้งนะคะ
ก็เลยต้องพักยาวมาแต่ไม่เป็นไรพี่เอ็มบอกว่าอะ
อยู่เมืองไทยก็ร้องเพลงต่อไปไปค่ะนะคะ
ส่วนเรื่องงานแสดงค่ะที่ผ่านมามีคนติดต่อมาเยอะมากนะคะ
แต่เจ้าตัวก็ไม่ขอรับค่ะเพราะว่าไม่ถนัดเรื่องการแสดงที่สำคัญ
อยากให้เวลากับงานเพลงแล้วก็การแข่งรถมากกว่า

แสดงไม่น่ารับครับเพราะว่าเน้นร้องเพลงแล้วก็แข่งรถ
ใช่โชว์ตัวเคยมีหนังติดต่อมาเนี่ยแล้วก็ขอคิวมา
ปุ๊บมันก็คือชนกับงานแข่งรถเรา
ก็ค่อนข้างที่ทำให้เราเลือกลำบาก
ตอนนี้แพลนคือกะว่าไม่เที่ยว
ปีหน้าผมมีแพลนไปแข่งรถที่ญี่ปุ่นด้วย